พานอกเรื่องตลอดเลยจ้ะ
เรื่องของเรื่องนะครับผมจะเล่าถึงข่าวดี
เพราะว่าโควิดสิบเก้ามันระบาดแบบนี้

อย่างหนึ่งที่เราพูดถึงบ่อยก็คือฟาวิพิราเวียถูกไหม

ตอนนี้นะครับทางราชวิทยาลัยจุฬาพรนะครับ
ได้คิดค้นยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวีย

ในช่วงของคุณชนะอยากเล่า มาเล่าสู่กันฟัง
จะได้รู้ถึงเรื่องของข่าวดีกันหน่อยนะครับ

ราชวิทยาลัยจุฬาพรพร้อมด้วย
คณะเพศศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
และบริษัทเมดิก้าอินโนว่าจำกัดชี้แจงเลยครับ
เรื่องของการพัฒนาและคิดค้นสูตรตำรับยาน้ำเชื่อม
สำหรับเป็นยาต้านเชื้อไวรัส
สำหรับเด็กและผู้ป่วยที่มีความลำบากในการกลืนยาเม็ดไง
ซึ่งเป็นตำรับยาแรกในประเทศไทย
โดยตัวยาเนี่ยเป็นน้ำเชื่อม
ถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ

ในอนาคตครับเขาเนี่ยจะเอายาสูตรน้ำเนี่ยไปแจกให้กับประชาชนหรือเด็กที่ติดเชื้อตามชุมชนแออัดที่มีจุดตรวจโควิด สิบเก้า
เหมือนที่แจกยาฟาวิพิราเวียชนิดเม็ดได้หรือไม่นั้น
ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่การประเมินของแพทย์ก่อน
แพทย์ต้องเป็นคนสั่งยานี้ให้นะครับจะไปแจกยามั่วซั่วนี้ไม่ได้นะ
ความเย็นเนี่ยก็ต้องในจุดหนึ่งก็คือเก็บรักษาในตู้เก็บความเย็นเท่านั้นนะ
ถ้าเอาไปแจกตามจุดตรวจต่างคือเกิดไปเจออากาศร้อนล่ะ
อุณหภูมิบ้านเรามันก็ค่อนข้างจะร้อนถูกไหม
ยามันจะเสียเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จริง
เอางี้ละกันยาเนี่ยผมบอกอย่างแรกเลยนะ
มันดีอย่างหนึ่งก็คือสำหรับเด็ก

ที่ได้รับเชื้อโควิดสิบเก้าก็มีเยอะเหมือนกัน
หนึ่งคือเด็กเนี่ยยังไม่เข้าถึงวัคซีนด้วย
ใช่แล้วจะให้เด็กไปทานยาที่เป็นเม็ด
โอ้โหทานยากนะคะ ใช่ไหมคือมีแบบเป็นยาน้ำแบบนี้
อารมณ์คล้ายเหมือนเราทานยาตอนเด็กอะ ใช่น้ำเชื่อม
ยาน้ำเชื่อมอย่างนั้นทานง่ายไงล่ะครับ
คุณผู้ชมครับเอางี้ เออ ช่องทางการลงทะเบียนขอรับยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวียนะครับ เขาแบบไม่มีน้ำตาลนะ
ค่ะ มาแล้ว สำหรับเด็ก เนาะ อืม เนี่ยตามที่เราขึ้นให้ไว้เลยนะจ๊ะ อืมใช่ค่ะ